ส่วนอันนี้คลิปเหตุการณ์หนึ่งที่เรียกว่าก็น่าตกใจนะคะ
เพราะว่าจอยนักร้องสาววงไกอาไลฟ์บอกว่า
เธอถูกพนักงานรีสอร์ทขู่ฆ่า
ถึงขั้นนั้นเลยนะที่เกาะยาวน้อยจังหวัดพังงา
แล้วระหว่างที่เธอไลฟ์อยู่คือเหมือนกับการติดต่อมันขาดขาดหายหาย ค่ะ
แล้วกำลังพูดถึงเรื่องนี้กันอยู่ใช่ไหม
แล้วก็ไม่มีการอัปเดตในโลกโซเชียลอีกเลยคือเงียบไปเลย
ก็เลยมีคนแบบว่าแจ้งให้ตำรวจไปดูนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก่อนอื่นเราไปดูคลิปนี้กันก่อนค่ะ
ตอนนี้คือเราโดนข่มขู่ว่า

เนื่องจากไม่รู้ว่าเพราะอะไร

ข่มขู่ว่าจะฆ่าเรานะคะก็ถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้น
อันนี้คือไลน์เพราะว่าถ้าเกิดว่าตายขึ้นมานะคะ
ยังไงก็ที่นี่นะคะทุกคน
ถ้าเกิดว่าแบบเกิดอะไรขึ้นสมมุติว่าหายไป
หรือว่าแบบไม่มีการอัพโซเชียลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อันนี้ไงเธอก็พูดไว้อย่างนี้นะคะ
ใช้ชื่อว่าจอยนัทนิตาหรือจอยวงไกอานะคะ

เธอถูกพนักงานรีสอร์ทขู่ฆ่าที่เกาะยาวน้อย
ถ้าอยู่เธอหายไปไม่มีการอัปเดตอะไรเลยเนี่ย
ให้แจ้งตำรวจให้ด้วยนะคะเธอก็พูดไว้อย่างนั้น
ล่าสุดพันตรีอภิญญาศักดินันในอำเภอกเกาะยาว
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อยี่สิบเก้าเมษา

กลุ่มของจอยไกอาสิบสี่คนไปพักโรงแรมที่เกิดเหตุ

ซึ่งทางโรงแรมแจ้งแล้วว่าที่โรงแรมไม่มีแม่ครั

ก็เลยรับออเดอร์แล้วไปสั่งอาหารจากข้างนอกแทนอย่างนี้นะคะ
ทีนี้พอเอาอาหารมาส่งช่วงประมาณสี่ถึงห้าโมง

แล้วก็ต่อว่าพนักงานคือเหมือนว่าทำไมมาช้าอย่างนั้นอย่าง

พนักงานก็เลยแจ้งว่าถ้ายกเลิกแล้วเนี่ย
ค่าอาหารจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ใครจะเป็นคนจ่าย
อืม ก็เลยเกิดการโต้เถียงกันค่ะและระหว่างนั้นมีผู้หญิงหนึ่งคน
ซึ่งเป็นกลุ่มของจอยเนี่ยใช้กริยาก้าวร้าวนะคะ
พนักงานก็เลยโทรแจ้งเจ้าของโรงแรมแล้วก็แจ้งตำรวจด้วยจากเหตุการณ์
นี้ค่ะต่อมาตำรวจสภ.เกาะยาวก็มาระงับเหตุ
ทั้งสองฝ่ายไปที่สถานีตำรวจก็ไก่เกลี่ยกัน
คนในพื้นที่เกาะยาวไม่ได้มีใครมีพฤติกรรมไม่ดีกับนักท่องเที่ยว
ไม่มีผู้มีอิทธิพลจะมาข่มขู่ฆ่าใครอะนะคะ ฟังเสียงหน่อยค่ะ เรารู้สึกเสียใจมากครับที่ข่าวที่เขาได้ออกไปแบบนั้นจริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับอยากจะ เอ่อขอแก้ข่าวนิดหนึ่งนะครับว่าเราดูแลลูกค้าอย่างดีไม่มีการข่มขู่ครับที่เกาะยาวไม่มีมาเฟียนะครับคนเกาะยาวนิสัยดีนะครับให้อยากจะเรียนให้พี่น้องได้ทราบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นเหตุการณ์เข้าใจผิดนะครับ
ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ เรารู้สึกสะเทือนใจมากครับที่เขาได้ออกข่าวเป็นแบบนั้นนะครับ
เขาก็บอกว่าเขาเสียใจจริงๆ เพราะว่ากระแสข่าวที่เกิดขึ้นสร้างความไม่พอใจให้กับกลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจการท่องเที่ยวและโรงแรมในพื้นที่ เพราะมันเป็นการกล่าวหาเกินจริง ธุรกิจโรงแรมในพื้นที่เกาะยาวน้อยก็ได้รับความเสียหายไปด้วยนะคะ อืม